จากคนหล่อตัวพ่อมาต่อกันที่คนสวยตัวแม่ของดิฉันกันบ้างดีกว่าค่ะ
สำหรับคุณมัมพลอยเชอร์มานคุณผู้ชมค่ะ
วันก่อนออกงานสวยมากมาเลย

ใช่แล้วออกทีนักข่าวบอกสะพรึงตะลึงกันไปเลยจ้ะ

นี่ค่ะนี่คือมัมพลอยออร่าตัวแม่แรงมากจริง
ออกงานครั้งนี้แวบแรกนี่พูดเหมือนเรือนขวัญเลย
แวบแรกนึกว่าชุดเจ้าสาว

หัวจะหลดเท้าละมุนไปหมด
คือนานจะเห็นมัมพลอยออกงานสักทีเนาะ

เอฟซีบอกเห็นแบบนี้ชื่นใจค่ะ
ส่วนเรื่องหัวใจของคุณมัมก็ชื่นใจเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มัมพลอยชีก็เล่าด้วยความสดใสว่าเนี่ย

เสื้อยืดเนี่ยไม่ใช่เสื้อยืดธรรมดานะคะ
เป็นเสื้อยืดคอลเลคชั่นสุดปัง
ที่ราคาบอกเลยว่าแรงสุดขีด

คือคุณมัมก็อย่าซื้อใส่คู่นะแต่ว่ามันมีตัวเดียว
มัมพลอยเมาส์เลยงานนี้เกือบจะโป๊ะแล้วนะแต่ไม่โป๊ะ
หวานใจหนุ่มโต้งก็ยังดูประทับใจมากกับของขวัญชิ้นนี้ด้วย

แต่ว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำได้ไหมเขามีเรื่องที่งอนกันอยู่
ที่เขามีการโพสต์รูปแล้วก็ลบรูปกันไป
เคลียร์ชัดเลยค่ะว่างอนกันจริงจ้า
มัมพลอยบอกว่าแหมพี่ก็วันเกิดเราแต่เขาไม่ค่อยมีเวลา
มันก็เลยออกอาการงองแงนิดหน่อย
แต่พอเขามาง้ออุ้ยหายเลยค่ะเออง้อหายไวนะ
เอฟซีปล่อยใจสบายได้เลยยังไม่เลิกกันแน่นอน
เอาจริงนะก่อนหน้านี้คู่ของคุณโต้งกับมัมพลอยเนี่ยเขาเคยโดนสบประมาทเอาไว้
ว่าทรงแบบนี้เนี่ยนะให้ไม่เกินสามเดือนไม่รอดแน่นอน
แต่มาจนถึงวันนี้ค่ะโต้งพลอยหวานฉ่ำคลั่งรักกันมาจะครบปีแล้วนะเธอ เร็วมาก
งานนี้มัมพลอยก็เลยแอบแซวชาวเน็ตกลับแบบแสบคันมาด้วยลองไปฟังค่ะ
ตกเลขหรือยัง ก็เห็นคนสบประมาทเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรขอบคุณที่เป็นห่วง
ก็พลอยคิดว่า ความสุขมันหายากเหลือเกินอะในในตอนนี้แล้วยิ่งแบบพลอยอายุขนาดนี้แล้วพลอยยังได้เจอความสุขอยู่พลอยโชคดี
จะสามเดือนสี่เดือนสองเดือนสองวันสองอาทิตย์ถ้ามันมีความสุขพลอยก็จะรับไว้
พลอยไม่ได้ตั้งใจที่จะคบใครเพื่อเลิกนะพลอยเองก็อยากมีความรักที่ดีความรักที่สวยงาม
แต่ถ้าวันหนึ่งวันหนึ่งพลอยไม่ประสบความสำเร็จตรงนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในชีวิต ก็อย่ากระรุมกระทืบพลอยแล้วกันนะคะพลอยเจ็บ
ริง เหมือนกับออร่าว่าที่เจ้าสาวมันจับ สวยมาก
เพราะว่าชุดเนี่ยก็เหมือนแบบชุดแต่งงานเลยอะ
เอาล่ะน่าจะพอลุ้นเพราะว่าความหวานเนี่ยฉ่ำอยู่ตลอดเวลา